เป็นเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นกลางถนน
ก็คือตำรวจเรียกตรวจรถพ่วงนะคะตามปกติ

คุณตำรวจคุณจะตรวจผมตรวจได้

แต่ว่าคือเขาออกนอกเลนแล้วก็ขับผิดเวลาคือ
ทุกเขามีเวลาในการขับไหมคะแต่เขาขับออกมาขับนอกเวลา ทีนี้ตำรวจบอกว่าเอาอย่างนี้เงินก็จะปรับแต่ขอใบขับขี่
เขาบอกไม่ให้ถ้าเอาใบขับขี่ไปเขาขับรถต่อไม่ได้เขาบอกว่ารถเขาต้องสตาร์ทด้วยใบขับขี่คุณ

นั่นสิเอาแต่ว่าเขามีการโต้เถียงกัน
จนทำให้รถติดยาวเป็นกิโลเมตรนะคะ

ค่ะ พรบจราจรมันเรียกเก็บใบขับขี่ไม่ได้

คุณดูในเรื่อง จี พี เอสสิฮะจี พี เอส ก็เมื่อกี้ผมเปิดให้คุณดูหรือยัง แล้วเมื่อกี้ผมเปิดหนังสือดูยัง แล้วมันมีระบุไหม คุณบอกมาตราร้อยหนึ่ง ใช่ไหมไอ้ ใบ ขับขี่ต้องมีติดตัวตลอดเวลา อันนี้เป็นคลิป

ตำรวจที่เรียกตรวจรถพ่วงสีฟ้า

ไม่ยอมให้ตำรวจยึดใบอนุญาตขับขี่

และบอกคุณตำรวจด้วยนะบอกตามระเบียบขนส่งเนี่ย
ตำรวจไม่สามารถยึดใบขับขี่ได้แล้วทีนี้ตอนเรียกตรวจเห็นไหมคะ
รถพ่วงจอดขวางถนนอยู่แบบนี้นะคะตลอดการโต้เถียงกันหนึ่งชั่วโมง
รถจะไปจะมาเขาก็ไปมาไม่ได้สะดวกทำให้รถติดขัดยาวหนึ่งชั่วโมงเต็มๆนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ด่านตั้งกวดขันวินัยจราจรแยกรัชดาตลาดพลูถนนรัชดาพิเศษ
ทีนี้หลังจากนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นเรื่องต่อเนื่องกันเลยเป็นคลิปอีกหนึ่งคลิปเลย
เสื้อสีเทาเสื้อยืดสีเทาเขาบอกเป็นคนที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่ไหวแล้วลงมาจากรถเลยนะคะมาต่อว่าคนขับรถพ่วงที่เป็นสาเหตุที่ทำให้รถติด
บอกว่าถ้าตอนนี้มีคนป่วยอยู่ในรถแล้วเอาไปส่งโรงพยาบาลไม่ทันใครจะรับผิดชอบ

ถามตำรวจคุณถามตำรวจ ผมไม่ใช่เจ้าเจ้าพนักงาน เออรถติดคุณจะรับผิดชอบเปล่า ถ้าผมจอดขวางอะ ถ้าตายรถจะรับผิดชอบไหม ไม่ได้จอดฝังกำลังจะไป

คนสวมเสื้อสีเทาสีเทาเนี่ยนะคะ

ถ้าทะเลาะกันแบบนี้แล้วมีรถพยาบาลมาพอดี
คนเจ็บที่อยู่ในรถพยาบาลจะไปถึงโรงพยาบาลไหม

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามไปที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายจราจรสถานีตำรวจนครบาลตลาดพลู
ให้ข้อมูลเบื้องต้นมาแบบนี้บอกเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เช้าเมื่อวานนี้บริเวณที่มีการตั้งด่านกวดขันวินัยจราจร
รัชดาตลาดพลูถนนรัชดาพิเศษ
ซึ่งด่านนี้ไปพบว่ารถพ่วงคันนี้สีฟ้าคันนี้ฝ่าฝืนด้วยการออกมาวิ่ง
ก่อนเวลาที่เขากำหนดก็เลยเรียกตรวจ
โดยบอกให้จอดขอบด้านซ้าย
ทีนี้ตอนแรกเขาไม่ยอมจอดด้วยซ้ำไปนะ
แล้วก็ไม่ให้ดูใบอนุญาตขับขี่ด้วย
ถ้ามันหยุดมันจะตัดน้ำมัน
และทีนี้ถ้าจะไปต่อได้ต้องมีใบขับขี่เอาไปรูด
มันถึงจะสตาร์ทติดเขาอธิบายแบบนี้นะคะ
ตำรวจก็บอกว่ามันมีแบบนี้ด้วยเหรอ
ตำรวจก็นี่แหละค่ะเป็นการสนทนากันโต้เถียงกันไปกันมาเนี่ยนะคะ
จากนั้นคนขับรถพ่วงเขาก็ยอมนิดนึง
ให้ตำรวจนิดนึงก็คือการขับรถมาเรื่อย
แล้วก็มาจอดขวางทางบริเวณถนนราชพฤกษ์
ทำให้การจราจรติดขัดประชาชนที่ใช้เส้นทางก็บอกไม่พอใจ
ก็มีคนหนึ่งคนสวมเสื้อสีเทาลงมาเป็นคนไกล่เกลี่ย
พยายามพูดคุยทำความเข้าใจจนรถพ่วงเคลื่อนรถออกไป
แล้วก็เอาตัวไปเปรียบเทียบปรับที่สอนอ
ด้านในสถาพรมงคลเจ้าของคลิปชี้แจงบอกว่า
หลังจากที่เรียกตำรวจตำรวจก็ออกใบสั่งมา
แล้วก็ยึดใบขับขี่ไว้ทำให้รถตัวเองสตาร์ทไม่ติด
ก็คือคนขับรถพ่วงจึงอธิบายให้ตำรวจเข้าใจ
แต่สุดท้ายแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ยอมไปจ่ายค่าปรับเหมือนกันนะ

แต่เอาจริงนะจะอ้างแบบนี้ไม่ถูกนะคะ
ถ้าเกิดว่าคุณอ้างว่าไม่สามารถที่จะ
ตำรวจไม่สามารถที่จะยึดใบขับขี่ได้อันนี้ไม่ใช่นะคะ

ก็คือเอามาวิ่งก่อนออกนอกเวลา
ก็คือเวลาเขากำหนดไว้ให้รถพ่วงมาวิ่งไม่ได้
อันนั้นเขาผิดแล้วนะเขาผิดตั้งแต่แรกแล้ว